คุณผู้ชมค่ะประชาชนเนี่ยโอ้โหรุมแห่ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ทั้งคู่เดินทางมาตะลุยหาของกินท้องถิ่นกันยกครอบครัวนะคะ
ลูกสาวคนโตน้องลูน่าหรือว่าน้องจันเจ้าชื่อไทยเขานะ
และคุณแม่วิไลลักษณ์ชัยอุดมแม่ของคริสซี่โดยมีชาวบ้านเนี่ยค่ะ
โดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากทีมบอดี้การ์ดอย่างเข้มงวดนะคะ
โดยคาดว่าจะมาพักผ่อนอยู่ที่เมืองไทยประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะจ๊ะ
เมนูที่เขาเดินทานกันเมื่อวานฉันแอบเห็นอย่างหนึ่ง

แล้วก็อาหารท้องถิ่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ก็ถือว่าทำให้ตลาดเชฟวันคึกคักมากเลย